คุณผู้ชมคะไปต่อกันที่เรื่องของยังอยู่กันที่เรื่องของเด็ก
อันนี้ค่ะคนเป็นแม่ออกมาร้องสื่อแล้วขอให้คุณกันจอมพลังช่วย
เพราะดูท่าแล้วน่าจะไม่มีใครช่วยได้
งานนี้เขาบอกว่าลูกชายอายุ สิบสาม ปีเท่านั้น ถูกเพื่อนน่ะแกล้ง
แกล้งให้บังคับถอดเสื้อผ้าโป๊เปลือยแล้วถ่ายคลิปเอาไว้
หัวเราะกันสนุกสนานแถมถูกบังคับให้ทำตัวเหมือนเป็นประหนึ่ง

เร็วดิเบนไปไหนลูกเบน กูได้คลิปเลย
คือแค่ฟังเสียงพอจะจินตนาการออก

นึกถึงจิตใจหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ของเขานะคะ
แล้วปรากฏว่าคุณแม่เนี่ยไม่ได้รู้ว่าจากลูกลูกไม่ได้เล่านะ
แต่ไปแอบเห็นทุกสิ่งทุกอย่างผ่านมือถือของลูก
เพราะว่าทั้งเพื่อนทั้งรุ่นพี่ส่งข้อความมาข่มขู่ตลอดเวลา

เหตุการณ์นี้เนี่ยรุ่นพี่ค่ะบอกว่าขึ้นคร่อมร่างของน้อง
อายุสิบสามปีเท่านั้นน้องผู้ชายค่ะ
จับถอดกางเกงแกล้งลักษณะทำอนาจารย์
จับอวัยวะเพศน้องเนี่ยร้องเสียงหลงเลยอะ
พยายามขอร้องให้รุ่นพี่หยุดไม่หยุดค่ะ
หันไปหัวเราะกันสนุกสนานประหนึ่งเหมือนเป็นเรื่องตลกอะ แล้วคลิปเนี้ยที่คุณผู้ชมเห็นไปอะ คืออย่างที่บอกไงไม่
ใช่แค่นั้นหลังก่อเหตุเสร็จบังคับทำให้น้องให้ทำทุกอย่างซักผ้าทำนั่นทำนี่แล้วทำให้น้องเหมือนกับเป็นคนรับใช้แล้วจับน้องขังอยู่ในห้องน้ำ
หลังเกิดแล้วคุณดูสภาพห้องน้ำคืออันนี้มันเป็นหอพัก

ว่าอันนี้มันเป็นหอพักที่ไหนแล้วน้องลักษณะอยู่

สุดท้ายต้องแชทไปบอกเพื่อนคนอื่น
บอกให้เข้ามาช่วยเหลืออะเดี๋ยวลองไปดู
มันมีทั้งแชททั้งข้อความอะไรเต็มเลยค่ะ ถ้ามึงไม่มาเอามึงเจอกู มึงเจ็บ เจอที่ไหนเจ็บที่นั่น เจ็บที่หัวเจ็บที่ขา
พี่แขน รองเท้ากูอยู่ไหน มึงโดนกู มึงโดนกู มึงจำคำกูไว้ มึงโดนกูแน่ เจอที่ไหนโดนที่นั่น
เก่งจังอะ เป็นรุ่นพี่จริงนะเนี่ย อะเดี๋ยวคุณผู้ชมไม่มีไม่จบแค่นี้

แต่เดี๋ยวมาฟังกันหลังครบทรงชาติค่ะ
คุณผู้ชมคะมาดูกันต่อเรื่องน้องอายุสิบสาม

แล้วดิฉันเหลือไปเห็นข้อความคุณผู้ชม

เพราะอะไรเพราะพฤติกรรมของลูก

บอกลูกเนี่ยเป็นเด็กปกตินะคะ

คุณกันเนี่ยสุดท้ายเมื่อวานนี้เนี่ยพาน้อง
พาคุณแม่นะคะซึ่งอยู่ใน
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายกไปแจ้งความที่สภองครักษ์ค่ะ คือคุณกันออกมาเนี่ยก็มามีการเปิดพูดคุยแล้วก็มาแถลงข่าวที่บริเวณหน้าสอนอ
และที่สำคัญยังมาที่รายการเปิดปากกับภาคภูมิของพี่อุ๋ยของเราด้วย แล้วก็มาเล่าให้ฟังค่ะ แม่น้องเนี่ยบอกเลยนะ เอาจริง ๆ พื้นเพบ้านเดิมเนี่ยเขาเป็นคนจังหวัดเลย แต่น้องเนี่ยหลายคนสงสัยใช่ไหม เมื่อกี้เชอรี่ก็ถามว่าน้องเขาเป็นเด็กปกติใช่ไหม ปกติแล้วเป็นนักกีฬาด้วยนะคะ อืม อืม
น้องเนี่ยสอบเข้าโรงเรียนกีฬาที่จังหวัดนครนายกได้เป็นประเภทฮอกกี้โอ้เก่งเลยนะ ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แล้วกลายเป็นว่าต้องมาอยู่ที่นี่ เพราะมันเป็นโรงเรียนประจำเลยต้องไปทำการอยู่หอพัก หอพักนี้เนี่ยเขาจะแบ่งให้อยู่กันเป็นห้องห้องห้องละประมาณสี่คน
หลังปิดเทอมแน่นอนว่าแม่ก็จะไปรับน้องกลับในช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมา รับน้องกลับจากโรงเรียนเห็นแล้วว่าน้องผิดปกติ ดูซึมๆเชื่องช้า ไม่อยากทำอะไร อยู่บ้านเก็บตัว นั่งกุมมือแล้วบางครั้งน้ำตาไหลออกมาเลย บางคืนถึงขั้นละเมอลุกขึ้นมาร้องไห้ตลอด สุดท้ายแม่พาน้องไปหาหมอแต่อาการไม่ดีขึ้อืม น จนกระทั่งเหมือนแม่เนี่ยไปเห็นข้อความแชทสนทนาต่างๆตกใจ แล้วไปรู้ความจริงมาว่าลูกถูกรุ่นพี่สี่คน
ทำทรมานทารุณใช้น้องอย่างกระทาสซักผ้ากินข้าวก็ต้องไปคอยล้างจานเก็บถาดเก็บช้อนให้แล้วรุ่นพี่เหล่านี้อยากได้อะไรก็จะสั่งให้น้องทำหาซื้อมาให้ทั้งข้าวของทุกอย่างถ้าไม่ทำจะถูกรุมทำร้ายถูกตีด้วยไม้แขวนเสื้อและจับขังในห้องน้ำเอาง่ายใช้เอี่ยงธาตุอ่ะใช่จับแก้ผ้าถ่ายคลิปข่มขู่จนน้องกลายเป็นเด็ก
กลัวเก็บกดค่ะ จากนั้นคุณแม่ก็เลยไปหาผอที่โรงเรียนมาแล้ว เอาหลักฐานที่มีไป แต่ผอให้คำตอบว่า บุคลากรโรงเรียนมีน้อยไม่สามารถดูแลเด็กได้ ทั่วถึง ผู้ประสานโครงการจัดตั้งโรงเรียนกีฬานครนายกคุณยุทธพรออกมาชี้แจงแล้วนะคะ ที่ตอบ ผู้ปกครอง ไปว่า ทางโรงเรียนมี บุคลากรน้อย แอื้อฮือ อ้าว ภาคเรียนนะครับนะปิดปิดภาคเรียนเด็กทุกคนก็กลับกลับบ้าน ทีนี้ ผมผมก็มามามา ทราบเพิ่มอีกทีหนึ่งก็ คือผู้ ปกครองเนี่ยได้โทร ล้วดูแล ไม่ทั่วถึง ตอนนั้นเนี่ย เขา ยังไม่ทราบข้อมูลเรื่อง นี้ ไป สอบถาม โค้ชค่ะ ที่ทำการดูแล เด็กๆก็ทราบเรื่อง เรียก

เพื่อที่จะดูแลสภาพจิตใจน้องต่อไป พนักงานสอบสวนของสภ.อืมองครักษ์บอกว่าเดี๋ยวจะเรียกผู้ปกครองของเด็กที่ร่วมก่อเหตุ มาสอบปากคำนี่คือสภาพของน้องที่พาไปโรง พยาบาล ดูสิ คือถึงแม้ เออจากเด็กที่มีความฝันน่ะอยากจะเป็นนักกีฬาสอบติดโรงเรียนกีฬา
ที่ด้วยไม่ธรรมดานะความสามารถน้องอะ แล้วต้องมาเจอกับอะไรแบบนี้แล้วอยากจะถามว่าไอ้การที่ลงโทษโดยการไล่ออกอะหลังจากเนี้ยพอออกไปแล้วอะเขาจะไปเก่งแบบเนี้ยกับที่อื่นอีกหรือเปล่า เด็กพวกเนี้ย อ่า อ่า ดูสภาพน้องดิ โอเคละเด็กที่ทำอะไล่ออกไปแล้ว แต่สิ่งที่มันอยู่ในปมในใจของ น้องที่โดนกระทำเนี่ยมันเอาออกไม่ได้
มันต้องใช้เวลานานเหลือเกินกว่าจะเอาปมตรงนี้ออกไปได้
ภาพนะเด็กที่เขาเป็นนักกีฬาเขามีความฝ่ายฝัน
เขาเป็นคนร่าเริงจากเด็กแบบนั้นกลายมาเป็นเด็กซึมเศร้าไปเลย
ใช่เขาจะกลายเป็นการกลัวไปเลยว่าแบบ
พี่คนนี้จะมาทำอะไรเราหรือเปล่าอะไรแบบนี้ใช่

แล้วเด็กเหล่านี้อย่าไปทำอะไรแบบนี้กับใครนะ
ใช่นี่คนนอกนะฟังแล้วพูดตรงคุณผู้ชม

เหมือนกับคุณผู้ชมเลยข้อความเพียบอ่านไม่ได้นะคะ